วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงเลยหลังจากที่เมื่อวานนี้

แต่ไม่มีการพิจารณาวาระเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้ม

เรื่องนี้ที่ไม่มีคือสารปกครองตัดสินไปแล้ว
คุณชุวิตบอกมาเดี๋ยวผมขอแถลงตั้งโต๊ะหน่อย
ขอชี้แจงหน่อยว่ารองนายกพูดผิดไปนิดนึงนะ
มาดูเลยนะรองนายกบอกไม่มีเรื่องล็อกสเปค
บอกเดี๋ยวผมแฉตัวเลขให้ดูเป็นตัวเลย
คุณชูวิทย์เคยออกมาแฉเรื่องโครงการนี้เอาไว้ด้วยไง
ก็เป็นคนเริ่มตั้งแต่แรกที่เปิดประเด็นออกมาเลย
ตั้งแต่ที่ไปทำเนียบไปกระทรวงคมนาคม
วันนี้แถลงเลยเพราะว่ารองวิศนุบอกไม่มีการล็อกสเปค

สารปกครองสูงสุดเนี่ยตัดสินแล้วคือเรื่องการแก้ไขหลักเกณฑ์ปี หกสาม
จากหลักเกณฑ์ต้องถูกและดีเปลี่ยนเป็นการใช้ดุลยพินิษฐ์ในการพิจารณา

เป็นเรื่องที่ถูกยื่นร้องเรียนต่อสารปกครองปีหกห้า
และสารปกครองสูงสุดยังไม่ได้ตัดสินประเด็นนี้
แถมนอกจากคดีนี้ยังเหลือที่ศาลปกครองยังค้างการตัดสินอยู่อีกสองคดีด้วย
คือการยกเลิกประมูลโดยมิชอบปี หกสาม
สารปกครองชั้นต้นเนี่ยตัดสินให้รฟมแพ้คดี
ตอนนี้อยู่ระหว่างตัดสินของสารปกครองสูงสุด
ส่วนคดีที่สองคือเรื่องการล็อกสเปคครั้งที่สอง
อยู่ในชั้นพิจารณาของสารปกครองค่ะ
ปีหกสามนะครับนี่ยื่นไปปีหกห้า

ดังนั้นที่อาจารย์วิษณุบอกว่าศาลปกครองตัดสินแล้วไม่มีการล็อกสเปค
อันนี้ยืนยันว่าไม่ถูกต้อง
โดยที่ยังมีคดีค้างอยู่ที่ศาลปกครองอีกสองคดี

คดีที่ค้างอยู่ก็คือการยกเลิกการประมูลเมื่อปีหกสามโดยมิชอบ
คนละประเด็นกันนะครับนี่ประเด็นว่าขอแก้ไขหลักเกณฑ์
อันนี้เนี่ย ศาลก็เห็นด้วย แก้ไขหลักเกณฑ์
แต่ที่ยังร้องอยู่ก็คือการประมูลโดย
การยกเลิกการประมูลโดยไม่ชอบเมื่อปี หกสาม
คุณชูวิทย์ยังแจกแจงตัวเลขด้วยนะคะ
เกี่ยวกับผลตอบแทนของรัฐที่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจน

รัฐบาลดันเลือกบริษัทที่ให้ผลตอบแทนน้อยกว่า
เอ๊ะมันแปลกไหมมันดูน่าสงสัยหรือเปล่า

ขณะเดียวกัน สิบเจ็ด มีนาคมนี้คุณชูวิทย์บอกว่า

มีนาคมศุกร์นี้ผมจะไปร้องเรียนกรกต.
ยื่นเรื่องขอยุบพักภูมิใจไทย
ที่ใช้นอมินีในการเข้ามารับงานประมูล

โดยขอให้มีการยุบพักก่อนเลือกตั้งด้วย

สสที่ได้รับเลือกมาจะเปลี่ยนไปสังกัดพักอื่นได้
คือจะยุบแล้วเอาให้หมดทั้งพักเลย
และนอกจากนี้จะทำหนังสือรวบรวมผลงานพักภูมิใจไทย

จะจัดทำเสื้อยืดใครโกงชูชก
แจกฟรีสองแสนตัวไปเลยจ้ะ
เจ็ดพันหารสามสิบปี

หาร เจ็ดพันหนึ่ง เดือนละ สิบสี่ ล้าน

เสื้อที่คุณชูวิทย์จะทำแจกฟรีสองแสนตัว
แล้วนี่อันนี้ใครโกงกูชก
นี่เห็นไหม นวมวันนั้นนวมคุ้นๆเหมือนวันที่อยู่กับคุณสันทนะหรือเปล่านะ นี่ใส่นวมเลยนะ
ที่บชนเออเนี่ยใครโกงกูชกนะคะอ่า
คุณชูวิทย์ก็ไปที่ตลาดวังหลังด้วยนะคะ
คนอื่นเขาไปหาเสียงคุณชูวิทย์บอกไปทำลายเสียง

ไม่ได้ลงเลือกตั้งกับเขานี่ ไม่ไม่ไม่ไปทำลายเสียง

ทำลายค่ะได้รับการตอบรับจากพ่อค้าแม่ค้า

อย่าลงคะแนนให้ภูมิใจไทยเนี่ยคุณชูวิทย์
แต่เดี๋ยวต้องรอทางภูมิใจไทยที่เขาชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ชี้แจงอยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะ